ของพรรคก้าวไกลก่อนในขณะที่คนนะครับกำลังชื่นชมนะฮะในตัวของนะครับคุณพิธา
แต่มันก็มีเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับไม่ดีแหละต้องบอกว่าไม่ดี
ณทีพัฒน์แถลงลาออกเส้นพิษเมาแล้วขับ ค่ะ
นางสาวนาทีพัฒน์หรือว่าเตอร์เนี่ยนะครับเป็นว่าที่นะเป็นว่าที่สสบัญชีรายชื่อ
แล้วคนนี้เนี่ยผลักดันเรื่องสมรสเท่าเทียมมาโดยตลอดนี่คือการแถลงข่าวเมื่อวานครับนี่อยู่ลำดับ
อยู่ลำดับที่สิบเจ็ดเอ้ยยี่สิบเจ็ดนะ เออ เออ
ผู้ชายคนยืนหน้าเนี่ยคือพิจารณ์ชาวพัฒนวงศ์รองหัวหน้าพรรคก้าวไกลค่ะ
ที่ยืนข้างหลังคือนางสาวณธีพัฒน์หรือว่าเตอร์ กุลเศรษฐศิษย์
ว่าที่สสบัญชีรายชื่อแถลงข่าวกรณีเมาแล้วขับครับ
นางสาวนาธีพัฒน์เนี่ยเธอขอโทษประชาชนแล้วก็นะครับ
บอกว่ารับผิดที่ทำลงไปสำหรับเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นห้าทุ่ม
สิบห้าพฤษภาคมนะครับเล่าบอกว่าออกไปพบเพื่อน
ดื่มแอลกอฮอลประมาณสักสามสี่แก้วขากลับก็ขับผ่านด่านตรวจแอลกอฮอล์ใช่ไหม
ในรายงานบอกเป็นของจราจรกลางซึ่งถ้า นักดื่มนักขับเขารู้กันอยู่แล้ว
ถ้าเจอจราจรกลางเข้าไปเนี่ยนะ เขาเข้มข้น เขาเข้มงวดนะครับ ครับ
จึงจอดรถเพื่อจะเข้ากระบวนการตรวจสอบ ไม่ได้ขัดขืน
คือมีการโทรศัพท์หาเพื่อนนะครับให้มาอยู่เป็นเพื่อนนะครับ
ไม่ได้ให้มาช่วยเคลียร์ยืนยันว่าก็ได้เป่าวัดปริมาณแอลกอฮอล์ไป
ไม่ได้หลีกไม่ได้เลี่ยงตามที่เป็นข่าวไปก่อนหน้านี้ ค่ะ
ซึ่งผลการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์อยู่ที่ หกสิบหก มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ครับ
วัดได้หกสิบหกก็ถูกดำเนินคดี
สารสั่งจำคุกสองเดือนปรับ สี่พัน บาท
โทษนะครับให้รอลงอาญาสองปี
และให้รายงานตัวทุกสี่เดือน

พักใบอนุญาตขับขี่หกเดือน
เรื่องที่เกิดขึ้นเธอบอกเธอเสียใจมาก
เพราะทำให้ประชาชนผิดหวังก็ขอลาออก
จากการเป็นว่าที่สสที่ยังไม่ได้เป็นสสบัญชีรายชื่อครับ ก็เมื่อวานนี้ผมได้ออกไปพบเพื่อนนะครับตอนช่วงห้าทุ่มแล้วก็ ขับรถได้ดื่มแอลกอฮอล์นะครับไปประมาณ สามสี่แก้วนะครับแล้วก็ได้ผ่านด่านนะครับแล้วก็ได้จอดเพื่อจะทำการ ตามกระบวนการ ทุกๆอย่างครับ
ระหว่างนั้นไม่มีการที่ขัดขืนหรือไม่ปฏิบัติตามกฎของเจ้าหน้าที่ตำรวจเลยครับ
สิ่งที่ผม รู้สึกเสียใจ มากๆมีอยู่เพียงสองอย่าง
คือผมทำให้พี่น้องประชาชนผิดหวัง
และผม ขอประกาศ ลาออกจากการเป็นสส.
นี่แหละครับคุณผู้ชมขณะที่นายพิจารณ์รองหัวหน้าพรรคเนี่ยนะครับ เปิดเผยบอกว่า
หลังจากเห็นข่าวก็พยายามติดต่อไปที่สอนอท้องที่ที่รับผิดชอบ
นางสาวณธีพัฒน์เนี่ยไม่ได้ใช้อำนาจอะไรหรือแสดงตัว
ว่าเป็นสสของพรรค นะหลังจากแถลงข่าวเสร็จคุณผู้ชมดูบรรยากาศช่วงนี้หน่อย
คือทั้งคู่นะทั้งคุณพิจารณ์ทั้งคุณนาธีพัฒน์ก็เดินออกจากห้องมา
โดยมีคุณช่อพันนิการออยู่นะครับผู้ช่วยหาเสียงของพรรคก้าวไกลรออยู่ด้านนอก
ก็มีการโผล่เข้ากอดกันโผล่เข้ากอดร้องไห้นะครับปลอบใจกันนะครับ
แล้วก็เดินลงนะครับบันไดออกจากชั้นเจ็ดอาคารอนาคตใหม่

คือเหมือนกับแบบว่าก็ฝ่าฟันอะไรกันมาเยอะตั้งแต่ก่อตั้งพักคิดดูสิ
แล้วก็จะผลักดันเรื่องสมรสเท่าเทียมไง
ทีนี้พอมาเจอแบบนี้ก็เลยแน่นอนค่ะเป็นธรรมดาที่แบบรู้สึกเสียใจนะ
คุณผู้ชมไม่ไม่ต้องมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของว่าที่สสเท่านั้นนะครับ

ถ้าจะไปสังสรรค์ไปดื่มอย่าเอารถไป
เอากลับมาดูที่นางสาวนาธีพัฒน์ถือเป็นคนที่มีบทบาทอย่างที่น้องน้ำแข็งบอก
เป็นคนที่ต่อสู้เพื่อสังคมแห่งความเท่าเทียม

เป็นคนร่วมผลักดันร่างกฎหมาย สมรสเท่าเทียมขออภัย
เมื่อนางสาวนาธีพัฒน์เธอลาออกแล้วทำไง
ทำไงอะบัญชีรายชื่อทำไง

ก็ลำดับที่สี่สิบขยับขึ้นมาคือนายสุเทพอู่อ้น

เขาเป็นอดีตประธานสภาพแรงงานด้านยานยนต์นะครับ
ก็ขึ้นมาให้ครบสัดส่วน สามสิบเก้า คนตามที่พรรคก้าวไกลได้ไปครับ
คืออันนี้หลายคนก็แบบถ้าเกิดลาออกจากบัญชีรายชื่อ

คือจากข้อมูลที่นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปเนี่ย
ก็บอกว่าตอนนี้นะยังไม่ได้ลาออกจากพักนะ

แต่เดี๋ยวยังไงก็ต้องมีการรอประชุม
จากคณะกรรมการพักด้วยอีกทีหนึ่งเหมือนกันนะคะ
ส่วนคุณผู้ชมที่ต้องการโหวตนะ
เมื่อกี้มันเด้งขึ้นมาแล้วนะอาจจะเด้งขึ้นมาช้านิดนึง